ปีหนูเนี่ยเราเรียกว่าหนูดินอารมณ์ไฟแต่ใจเป็นทองค่ะนะ

เขาบอกปีหน้าในส่วนของปีหนูเอง
หรือนะคะในส่วนของทั้ง สิบสอง นักษัตริย์
ให้ระมัดระวังค่ะให้รัดเข็มขัดให้มากที่สุดนะคะ
ใครประหยัดได้มากที่สุด หรือว่าใครที่สามารถบริหาร
หรือว่าใช้คำว่าพอเพียงได้มากที่สุดเนี่ยถือว่าจะดี
เนื่องจากหนูเนี่ยจะมีเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดจี๊ดจี๊ดสังเกตไหม
แล้วเสียงจี๊ดเรารู้สึกไงมันจี๊ดเข้าไปในสมองไหมฮะ
นั่นเปรียบเสมือนอารมณ์ค่ะนะคะ
เขาบอกในปีหน้าเองให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์
ระมัดระวังเรื่องการพูดคุยถ้าระวังสิ่งต่างๆได้

ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่สุดของทั้ง สิบสอง นักษัตรค่ะ
จะมีปีนักษัตริย์สามปีนักษัตริย์ที่จะรุ่ง
ก็จะมีปีขาลนะคะ
ปีมะเสงค่ะและปีจอค่ะนะคะ

ปีขานให้เขาเถอะเพราะปีที่ผ่านมาปีขานเนี่ยไล่ล่าจนเหนื่อยมาก
แต่พอปีหน้าเนี่ย สองพันหกสิบสาม ปีขานจะรุ่งนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จนั่นเอง
ส่วนปีมะเสงก็จะเป็นปีที่ปีหน้าจะเป็นปีแห่งการลอกคราบ

ส่วนปีจอนะคะแน่นอนจากปีที่ผ่านมา
เขาบอกหลังชนฝาหมาจนตรอก
นั่นหมายความว่าชีวิตจะต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก
โดนกดดันมากมาย แต่ปีจอปี สองพันสิบสาม ค่ะ
ปีจอเป็นปีที่ลุกขึ้นมาแล้วลุย
ปีชงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเป็นเรื่องราวของคนจีนแผ่นดินใหญ่
แต่เราเนี่ยเป็นคนไทยในศาสนาพุทธ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆปีชงอะอาจจะไม่เกี่ยวกับเราในร้อย

เพราะอาจารย์ไปถามคนจีนที่แผ่นดินใหญ่มาเขาบอกแบบนี้
แต่เราในฐานะเป็นคนเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
เราเลยมีความกังวลใจต่างๆ
วิธีแรกแนะนำเลยค่ะไปวัดต่าง
เล่งในยี่วัดทุกที่ที่เขามีวิธีการในการแก้อยู่แล้ว
แต่หลายคนที่ไม่สบายใจวันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับดีมาฝากกัน
ในสี่ปีปีชงเนี่ยก็จะมีปีเถาะปีชวด ปีระกา ปีมะเมีย
เขาบอกปีเถาะค่ะให้ลดละเลิกการเอาแก่ใจตัวเอง
ให้เราเนี่ยสักการะองค์พระจตุคามรามเทพค่ะ
อาจจะหลายคนอาจารย์ขาหนู หามาลำบากมากมายทำยังไงดี
นะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นภาพเล็กๆเป็นพระองค์พระจตุคาม
แล้วก็เคลือบแล้วเก็บพกใส่ในกระเป๋าสตางค์
ปีชวดค่ะ คนเกิดปีชวดเขาบอกว่าให้ลดละเรื่องความโลภ
เพราะความโลภเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างพังลง
ดังนั้นเนี่ยคนเกิดปีชวดอาจารย์มีวิธีการแก้
แก้โดยหาองค์พระปิดตาค่ะนะคะมาสักการะ
ปีมะเมียเขาบอกปีชงในปีหน้าเนี่ยจงเพิ่มความใจเด็ดและเด็ดขาด
วิธีการแก้ชงของคนปีม้าให้พกสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะนะคะ
แล้วก็จะรอดนะคะ และจะมีสิ่งดีๆค่ะ
ระกาเขาบอกว่าเป็นอย่างไร
อดทนที่จะระงับอารมณ์ความต้องการของตัวเอง
ให้สักการะองค์หลวงปู่ทวดค่ะ จะเสริมสิ่งต่างทำให้เรามีเรื่องราวดีๆ
เรื่องของเลขมงคลค่ะ เขาบอกว่าเลขมงคลเนี่ยมีความจำเป็นในแต่ละปี
ในแต่ละปีตัวเลขจะมีการหมุนเวียนนะคะของแต่ละคน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จะมี สี่ ตัวเลขนะคะ ที่จะมีโอกาสทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จค่ะ
มีเลขแปด เจ็ด สี่และหนึ่งค่ะ
สำหรับตัวเลขเหล่านี้ค่ะนะคะ ถ้าเกิดใครมีเลขเหล่านี้
อยู่ในชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่น ดิฉันอยู่บ้านเลขที่นี้ค่ะ
มีแปดหรือมีเจ็ดหรือมีสี่หรือมีหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณจะโชคดี
แต่ละปีนักษัตริย์เนี่ยจะมีตัวเลขที่แตกต่างกันนะคะ
เขาบอกว่าตัวเลขนะคะสำหรับคนปีชวดค่ะนะคะ
เขาบอกว่าตัวเลขที่ดีคือสามและห้านะคะ
ปีฉลูตัวเลขที่ดีคือเจ็ดและแปดนะครับ
ปีขานตัวเลขที่ดีคือ ห้า และ สาม

ปีมะโรงสามและแป